คุณผู้ชมครับช่วงนี้พาไปตรวจสอบความพร้อมของห้างสรรพสินค้ากันหน่อยนะครับ
เขามีการเตรียมเพิ่มจุดบริการออกใบกำกับภาษีให้กับลูกค้าที่จะเข้าไปใช้บริการ
กับเรื่องของบริการช็อปช่วยชาตินะครับเริ่ม สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้
ห้างเขาพร้อมมากแค่ไหนครับติดตามพร้อมกันกับคุณกมลวันการีพัฒน์
เน้นการออกใบกำกับภาษีรวดเร็วค่ะจึงได้เตรียมเพิ่มจุดบริการออกใบกำกับภาษี
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่จะมาใช้บริการเพิ่มมากขึ้นกว่าช่วงปกติค่ะ
มาตรการช็อปช่วยชาติกระตุ้นเศรษฐกิจส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
จะเริ่มขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สาม ธันวาคมนี้
โดยยึดหลักเกณฑ์เดิมค่ะผู้ซื้อต้องนำใบเสร็จที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ในการใช้จ่ายเพื่อซื้อสินค้าและบริการในประเทศ
นำมาลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อราย
โดยปีนี้เริ่มเร็วกว่าทุกปีค่ะ อัมพรตีสิริลาภลูกค้ารายนี้บอกว่า
ได้ข่าวมาตรการช็อปช่วยชาติของปีนี้แล้ว และ สอง ปีที่ผ่านมาก็ใช้สิทธิ์มาตลอด
พร้อมมองว่าระยะเวลาของโครงการที่ยาวนานขึ้นเป็นเรื่องที่ดีกับประชาชนค่ะ
เพราะจะได้มีเวลาตัดสินใจว่าจะซื้ออะไร ใช่ค่ะพอดีได้ทราบข่าวมา
ก็เลยรอจังหวะไว้นิดนึงเพราะไหนจะต้องซื้อสินค้าเกี่ยวกับการอุปโภคด้วย
หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะก็จะได้มาเริ่มเริ่มอาจจะตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด
แต่ห้ามเกินวันที่สามธันวาแค่นั้นเอง เออจริงๆในฐานะผู้บริโภค
ถามว่าดีไหมดีค่ะเพราะอย่างน้อยที่สุดอะนะ
ระยะเพียงเจ็ดวันเท่าที่ทุกปีที่ผ่านมานะ
มันจะเข้าคิวยาวมากส่วนหนึ่งส่วนที่สองก็คือจะต้องข้าม
เหมือนจะข้ามช็อตไปเป็นของเดือนหน้าหรือปีหน้า
เพื่อที่จะมารับไอ้ใบเสร็จ

มาตรการช็อปช่วยชาติจะสามารถจูงใจให้กับลูกค้า
เข้ามาจับจ่ายในช่วงปลายปีนี้อย่างคึกคัก
สามารถกระตุ้นยอดขายเติบโตไม่ต่ำกว่าร้อยละ ห้าถึงสิบ
จากครั้งก่อนที่สามารถกระตุ้นยอดขายเติบโตได้ร้อยละห้า
ให้บริการลูกค้าเพื่ออำนวยความสะดวกรวดเร็ว
รองรับปริมาณลูกค้าจำนวนมาก
ที่จะเข้ามาใช้บริการในทุกสาขาค่ะ

จะสูญรายได้จากมาตรการดังกล่าว สองพัน ล้านบาท
แต่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากกว่ารายได้ที่เสียไป
หรือกระตุ้นการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยได้ร้อยละ ศูนย์จุด
ในปีนี้ค่ะทางรัฐบาลได้กำหนดระยะเวลาของมาตรการช็อปช่วยชาติ

ถือเป็นการขยายเวลาให้ยาวนานขึ้น เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางกะปิ